วันนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ลอตเตอรี่งวดต่อไปออกวันที่ สามสิบ นะคะ
บอกไว้ตรงนี้ก่อนช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงฤดูการของคนแก้บน
เพราะว่าต้นเดือนถูกกันมาแล้วก็จะมีทั้งแก้บนมีทั้งไปขอเลขเด็ดกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซกันหน่อย
พระนครศรีอยุธยาใกล้นี่เอง

ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหง

แล้วก็ส่องดูตัวเลขที่มันลอยหมุนอยู่เหนือผิวน้ำในอ่างน้ำมนต์ ก็เรียกว่าวาดลงไปเลยนะคะ ไปเรียงกันเอาเองดีกว่านะไม่ต้องมา ชัดมากชัดมาก
นั่งตีแล้วล่ะว่าเลขอะไรไปตีเอาดีกว่าว่าจะเรียงยังไงนะคะ ซึ่งเอ่ออ่างน้ำมนต์ฤาษีเนร
มาถึงอ่างทองเลยนะมาทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เก้ารูป
นำเครื่องเส้นไหว้ชุดไทยมาถวายต้นตะเคียนแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณ
ซึ่งเป็นท่อนตะเคียนกลมสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร
มีแม่ตะเคียนสององค์อยู่ในนั้นเขาบอก

และลักษณะท่อนตะเคียนเนี่ยนะเป็นเงางามสวยมาก
นายธเนธพิพัฒน์บอกว่ามาขอเลขเด็ดที่นี่แหละ
แล้วก็ไปเสี่ยงดวงโอ้โหได้โชคมาสามงวดก้อนโตติดกัน
ชาวบ้านพอรู้ข่าวเขาก็มาขอเลขเด็ดไปเสี่ยงดวง
เอ้าถูกติดต่อกันมาหลายงวดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ค่ะใครว่างก็ไปกันได้นะคะ